ที่ออกมาโพสต์เลยค่ะพี่บุ๋มเกิดอะไรขึ้น เออ
เรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมได้รับเรื่องและข้อมูลเนี่ยนะคะมาประมาณหนึ่งเดือนเต็มแล้วค่ะหลังจากนั้น
หลังจากที่เราได้รับข้อมูลไม่ว่าจะเป็นภาพนะคะภาพลับต่าง
ภาพหลุดของเด็กหรือว่าข้อมูลเกี่ยวกับตัวผู้ชายคนนี้เนี่ย
ก็เลยทำให้เราต้องสืบเรื่องนะคะสืบเรื่องแต่การสืบเนี่ยบุ๋มเองลงพื้นที่ไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าปรดาไปไหนคนก็รู้จัก
ดังนั้นก็เลยต้องมีทั้งเอาแฟนคลับที่อยู่ในพื้นที่
รวมถึงติดต่อทางฝั่งของตำรวจและอัยการนะคะ
ท่านอัยการทางภาคใต้ช่วยในการดูแลสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวตนของผู้ชายคนนี้
ว่าทำเรื่องแบบนี้มานานหรือยัง

แล้วก็คอยติดตามพฤติกรรมเขาว่าเขาไปไหนทำอะไรตลอดเลย
ก่อนที่จะถูกจับกลุ่มเขายังไปเดินเที่ยวที่ทะเลอยู่เลย

ซึ่งอยู่ที่หาดใหญ่สงขลาค่ะ

พฤติกรรมของผู้ชายคนนี้คือทำงานโมเดลลิ่งมาเป็นสิบปีนะคะ
และเป็นโมเดลลิ่งใหญ่ของทางภาคใต้
โดยที่ผู้ชายคนนี้จะทำการเปิดบริษัท
แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยมาเรียน acting

พ่อแม่เด็กส่งมาเรียนเยอะมากค่ะ

และก็มีการให้ค้างคืนอยู่ที่บ้านของผู้ชายคนนี้บางกรณี
แต่ในสำหรับบางกรณีก็ไม่เป็นแบบนั้น
หลังจากเรียนเดินแบบแล้วบางคนเนี่ยก็จะเป็น
เขาก็จัดงานตามห้างต่างนะคะ
ผู้ชายคนนี้ถึงดูแบบว่าเป็นผู้ใหญ่ที่เส้นสายใหญ่โต
เป็นเพราะว่าเขาจะจัดงานเดินแบบตามห้างต่าง
จัดงานประกวดเด็กตามห้างต่าง
แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะมีเชิญดารานักร้องดังๆนะคะ
ที่เคยไปถ่ายรูปคู่กับเขา
แล้วก็อัพเฟสอัพโปรไฟล์เขาเนี่ยนะคะเยอะแยะมากมาย
แล้วเขาก็เอารูปพวกนี้ไปเรียกเด็กอื่นๆมาต่อ
ในงานเดินแบบพวกนี้หรืองานประกวดเด็กต่างเหล่านี้
พ่อแม่เด็กบางคนบอกว่า
ฉันไม่ได้เอาลูกไปนอนค้างกับผู้ชายคนนี้ทำไมลูกฉันยังโดน
ปัญหาคือว่าผู้ชายคนนี้ไปรับลูกเขาแต่เช้า

แล้วระหว่างนั้นระหว่างรอเข้างาน
พาเด็กไปที่ห้องและทำการอนาจารย์ค่ะ

มีอยู่ประมาณสิบกว่าคนนะคะมีอยู่ประมาณสิบกว่าคน
แต่ผลปรากฏว่าเราทำการคือบุ๋มได้ทำการติดต่อประสานกับทางอัยการทางภาคใต้นะคะศูนย์อัยการทางภาคใต้

อะไรเพื่อทำการจับกลุ่มผู้ชายคนนี้โดยทางลับ
ผลปรากฏว่าตอนแรกศาลท่านไม่อนุมัติหมายจับ
เนื่องจากว่าท่านถามว่าตกลงข้อมูลมาจากไหน
นั่นคือความจำเป็นว่าบุ๋มเองเลยต้องเปิดหน้า
และต้องเป็นคนยืนยันว่ามาจากบุ๋มเอง
ซึ่งการช่วยเหลือใครสักคนหนึ่ง
นั่นหมายถึงเราก็สร้างศัตรูเพิ่มอีกหนึ่งคน
ก็คิดหนักนะ เพราะบุ๋มอยู่ที่สว่าง
บุ๋มไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้จะโดนติดคุกกี่ปี
เขาแค้นหนูแน่ คือเขาแค้นบุ๋มแน่นอน
แต่เพียงแต่ว่าบุ๋มมานั่งมองแล้วมองหน้าลูกสาวตัวเอง
แล้วคิดในใจว่า ฉันจะยอมให้เด็กผู้หญิง โดนหนักกว่านี้อีกเหรอ?
เราจะยอมให้อนาคตของเด็กๆต่อไปโดนผู้ชายคนนี้กระทำแบบนี้อีกเหรอ
สิ่งที่เขาทำมันหลายอย่างมาก
ไม่ว่าจะเป็นการละเมิดเด็ก อนาจารเด็ก
มีการถ่ายภาพอวัยวะเพศของเด็ก
แล้วก็ส่งในกลุ่มไลน์ของพวกเขาเอง
มีทั้งเก็บภาพของตัวเอง
และเก็บภาพของเด็กแต่ละคนทั้งมีสติและไม่มีสติ
แล้วถ้าเกิดคุณได้เห็นภาพแบบนั้นเหมือนที่บุ๋มเห็น
บุ๋มจะไม่ยอมให้เด็กคนไหนมาโดนแบบนี้อีกเด็ดขาด
และนี่คือเหลือบของวงการบันเทิงที่มีมานานเป็นสิบปี
หลายคนรู้ข่าวค่ะ หลายคนรู้ประวัติ หลายคนรู้ว่าเขามีทำแบบนี้
แต่ไม่มีใครเคยกล้าที่จะมาบุกจับเขา
เมื่อคืนนี้มีการประสานงานกับทางสภ.หาดใหญ่
ได้มีการจับกลุ่มผู้ชายคนนี้นะคะ
แล้วก็มีภาพประกวดเยอะแยะมากมายมีคนติดตามเยอะค่ะ
เป็น สี่พัน กว่าคนเกือบ ห้าพัน คน
เมื่อคืนมีการจับกลุ่มตัว ที่ห้องพักของเขาพร้อมกับหลักฐานคามือถือนะคะ
ว่ามีภาพเด็กโป๊อยู่ในนั้นที่เขาถ่ายเองนะคะ
มือถือมือถือเขามีถึงสี่เครื่องด้วยกัน
โดยเฉพาะเครื่องคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในนั้น
สิ่งที่ผมนอนไม่หลับเลยเมื่อคืนนี้คืออะไร
หลังจากที่ตำรวจได้มีการจับกลุ่มและเอายึดของกลาง
ไม่ว่าจะเป็นมือถือสี่เครื่องและคอมพิวเตอร์อีกสองเครื่อง
มาที่โรงพักสภ.หาดใหญ่
สิ่งที่เราเปิดเจอคือ ภาพเด็กมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่โดนอยู่ในนี้ค่ะ
มากกว่าหนึ่งร้อยคนที่อยู่ในนี้และที่สำคัญพ่อแม่เด็กไม่รู้เรื่องเลย
เด็กไม่บอกพ่อแม่ค่ะ ว่าโดนอะไร เด็กไม่กล้าบอก

ขอ เรียนพ่อแม่ผู้ปกครองทุกท่านที่เคยส่งลูกหลานของคุณมาเรียนเดินแบบ
หรือมาทำงานกับผู้ชายคนนี้ ช่วยติดต่อสภ.หาดใหญ่
กรุณาเข้ามาเช็คภาพลูกหลานของคุณทีว่าโดนกับเขาด้วยหรือไม่
ถ้าโดนไม่ต้องห่วงเรื่องของข้อมูล

ศูนย์อัยการคุ้มครองสิทธิเด็กและเยาวชนรวมถึงสถาบันครอบครัวภาคเก้า
อยู่ที่สงขลาทำการดูแล
หลายครอบครัวที่เราติดต่อไปบอกว่าไม่มีเงินค่าเดินทาง
เพราะบางคนอยู่จังหวัดอื่นอยู่ภูเก็ตบ้างอยู่นครศรีธรรมราชบ้าง
องค์กรทำดีจะดูแลค่าใช้จ่ายทุกบาททุกสตางค์ค่ะ
จะไม่ยอมให้ผู้ชายคนนี้ออกจากคุกเด็ดขาด

ชี้แจงตรงนี้ในวันพรุ่งนี้
ทางอัยการนะคะทางสำนักงานอัยการทางภาคเก้า
จะแถลงข่าวอีกหนึ่งรอบว่าจะดูแลข้อมูล
ของลูกหลานคุณอย่างไร เรื่องแบบนี้เราวางแผนกันมานานค่ะ

เราทำงานกันเป็นทีมเรารู้ว่าณวันนี้
เราจะดำเนินการผู้ชายคนนี้ยังไงต่อ

และขอร้องสื่อมวลชนทุกคนช่วยบุ๋มด้วยค่ะ

ออกมาจากคุกแล้วทำร้ายเด็กอีกเลย

แล้วก็นี่คงจะเป็นเรื่องหนึ่ง

แต่เราไม่เคยจับได้คาหนังคาเขา

ดังนั้นขอร้องนะคะ
ในการช่วยบอกข่าวช่วยบอกทีว่า
เด็กคนไหนเคยโดนแบบนี้

ถ้าหนูโดนหนูบอกพ่อแม่หนูเลยค่ะ
ว่าผู้ชายคนนี้เคยทำอะไรหนูมาบ้าง

เราต้องช่วยกันดูแลวงการบันเทิง

คำว่าคนในวงการไปเกี่ยวข้องเนี่ยนั่นหมาย
ว่าไปทำงานร่วมกับเขา

ที่เคยรู้จักผู้ชายคนนี้ออกมาชี้แจงด้วยนะคะ

แต่บุ๋มเชื่อว่าหลายส่วนที่บุ๋มโทรเช็คนะกับ

แค่ถ่ายรูปคู่เขาจ้างน้องไปบ่อยมาก

มีเหยื่อที่เป็นคนบันเทิงในวงการบันเทิงไหม

อันนี้ถึงบอกว่าบุ๋มยังไม่ได้ดูรูป
ผมยังไม่ได้ดูรูปอีกร้อยเป็นอีกที่ร้อยกว่าคนที่โดนเมื่อคืนนี้

ผมบอกตามตรงว่าตอนนี้ผมอยู่หาดใหญ่แล้วแน่นอน

ส่งเป็นทีมงานทีมงานเข้าไปก่อนใช่ไหมคะ เอ่อตอนนี้
คือส่งหมายถึงว่าส่ง คนที่ไปจัดการที่หาดใหญ่ อ๋อ
ประสานงานกับทางอายการและตำรวจเลยค่ะในพื้นที่เลยค่ะถึงจับตัวได้
คุยกับน้องที่เป็นเหยื่อไหมคะว่าเขาโดนอะไร เออ
น้องที่เป็นเหยื่อหนึ่งในนั้นบอกว่าโดนมาแล้วสามครั้ง
ในคนเดียวได้รูปแบบต่างกัน
เด็กต่ำกว่าสิบสองเพียบเลยค่ะ บุ๋มถึงถามว่าถ้างานนี้มีผู้ใหญ่ออกมาช่วย
เมื่อคืนเขาเดินล้วงกระเป๋าเดินยิ้มมุมปาก
ตอนที่ตำรวจเขาไปจับเขา บุ๋มขอบอกตรงนี้ว่าถ้ามีผู้ใหญ่คนไหนช่วย
ช่วยร่วมอนาจารย์เด็กเหรอคะ ต่ำกว่าสิบสองด้วยน่ะ
อยากให้คุณเห็นรูปแล้วคุณจะทนไม่ได้หรอกว่าผู้ชายคนนี้ทำอะไรกับลูกคุณบ้าง
ถ้าเป็นลูกหลานคุณเองคุณจะทำยังไงเขาเลียอวัยวะเพศเนี่ยนะ
แล้วเก็บภาพไว้เนี่ยนะ ขอโทษที่ต้องใช้คำนี้
แต่ภาพอย่างนี้เห็นแล้วมันแบบ เมื่อคืนผมถาม ถามตำรวจเลยนะ
ถ้ากระทืบผู้ชายคนนี้ผมจ่ายเท่าไหร่ ขอโทษ แต่มันไม่ไหว
ไม่มีสามัญสำนึกอะไรเลยแล้วเมื่อคืนที่โดนจับเดินชิวมากครับ
ในการชี้ถ้วยรางวัลมั่งชี้นู่นชี้นี่มั่งผมถามหน่อยว่า
คนโรคจิตอย่างเงี้ย คุณจะให้ ออกมาจากคุกมาทำร้ายลูกหลานคุณมากกว่านี้อีกเหรอ พี่บุ๋มได้ตรวจสอบประวัติอาชญากรรมเขาไหมคะว่าเคยกระทำเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนแล้วไหมก่อนหน้านี้ ไม่มีใครกล้าจับเขาเลยค่ะ
ก่อนหน้านี้ไม่เคยดำเนินคดี ไม่มีค่ะ แต่มีคนรู้มานานแล้วค่ะ ในพื้นที่ไปถามคนในพื้นที่ มีคนรู้มานานแล้วค่ะ บางคนก็ไม่กล้าส่งลูกหลาน
ไปแต่บางคนเห็นว่าเขาเป็นโมเดลลิ่งใหญ่ก็เลยส่งไปยังจำเป็นที่ต้องส่งไปอยู่ เพราะไม่รู้ว่าหลักข้อมูลข่าวลือเป็นจริงหรือเปล่า แต่ณวันนี้อยากจะขอยืนยันว่า
ยอมรับแล้วค่ะแล้วก็เปิดมือถือแล้วก็ภาพคามือถือเลยค่ะ
เราสามารถเอาผิดได้ถึงขนาดไหน
ไม่ทราบค่ะว่าตอนนี้จะเป็นยังไงแต่ทุกคนเต็มที่แน่นอนค่ะ

แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าถึงบอกว่าอยากจะให้เด็กๆคนอื่นผู้ปกครองออกมาชี้ออกมาบอกสักนิดนึงว่า
ลูกหลานของท่านโดนอะไรบ้างมาเช็ครูปซะหน่อยเพราะเขาส่งเข้ากลุ่มอื่นด้วยนะคะ
อันนี้คงจะเป็นเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์อีกต่างหาก
ที่จะเพิ่มเติมมากกว่านี้ในตอนหลังตอนนี้กำลังประสานงานกับตำรวจอีกฝ่ายหนึ่งเพิ่มเติมด้วยค่ะ
เกิดเหยื่อออกมาพูดมันจะมีน้ำหนักด้านคดีความ

อย่างเด็กคนแรกก็สามกระทงแล้ว นะคะเพราะสามความผิดทำสามครั้ง

เด็กได้สติอย่างดีและเด็กรู้เรื่องด้วยค่ะ
เท่าที่บุ๋มประสานงานมาทั้งสภ.หาดใหญ่ก็เข้าบุกจับอย่างเต็มที่นะ
ไม่มีใครเป็นแบ็คเขาแน่นอนนะตอนนี้ทั้งอายการก็ออกโรงมาเองนะคะ
แล้วก็ทางสภหาดใหญ่เองด้วยแล้วบุ๋มก็โทรเรียนท่านผบตรเรียบร้อยแล้วด้วย

เหมือนตอนแรกพี่บุ๋มไม่กล้าออกมาพูด
เพราะตอนแรกเนี่ยตอนแรกที่ยอมรับเนี่ยว่าไม่ออกมาเนี่ย
หนึ่งเราอยู่ในจุดสว่างนะแล้วบุ๋มไม่รู้ว่าเขาจะโดนกี่คดี
แล้วถ้าเขาออกมาแล้วเขาแค้นบุ๋มทำไงอะ
สองบุ๋มมีลูกสาว เอาพูดตรงๆก็เปิดใจกันอย่างเงี้ย
แล้วที่สำคัญคือไม่มีบุ๋มตำรวจก็น่าจะดำเนินคดีได้
ผมเชื่ออย่างนั้นแต่ตอนแต่ในกระบวนการของความยุติธรรมเนี่ย
มันก็ต้องมีว่าใครเป็นคนได้ข้อมูลมาอะไรยังไง
กลายเป็นว่าชื่อบุ๋มก็ต้องไปอยู่ในการแจ้งความตรงนั้นด้วย

ตอนนี้เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เขาจัดการกับตัวผู้ต้องหายังไงครับพี่
ตอนนี้คุมตัวไว้ค่ะแต่ไม่แน่ว่าพรุ่งนี้เขาจะขอประกันตัวหรือเปล่า
ณวันนี้บุ๋มยังขอยืนยันว่าจะคัดค้านการประกันตัว
เพราะบุ๋มไม่รู้ว่าน่าจะแอบซ่อนข้อมูลอื่นไว้อีก

พอทราบไหมครับว่าเขา
ณตอนนี้ที่ตำรวจแจ้งไว้อยู่สี่

ภาคเก้าก็คงจะบอกอีกทีหนึ่งค่ะ เราประสานงานกันออนไลน์ตลอด
เพราะเป็นโควิดนะคะเพราะช่วงโควิดด้วยถ้าเกิดไปแล้วต้องกักตัวก็งาน
ฉันก็ต้องเสียทางนี้ด้วยและอย่างหนึ่งขอประสานงานข้อมูลกับ
สื่อใหญ่ดีกว่านะคะว่าจะยังไงต่อแต่หนึ่งคือถ้าอยากเช็ครูปลูกหลานของคุณ
นะคะไปที่สภ.หาดใหญ่ค่ะนะคะท่านรองผู้กำกับพัทยารอต้อนรับ
แล้วก็ดูแลทุกท่านอยู่ ไม่ต้องห่วงเรื่องข้อมูลจะรั่วไหลนะคะ
เพราะมีศูนย์คุ้มครองเด็กและเยาวชนในส่วนของทางอัยการภาคเก้า
ในการดูแลตรงนี้ด้วยดังนั้นครอบครัวทุกครอบครัวมั่นใจได้
ไม่มีอะไรหลุดมาแน่นอนและบุ๋มออกหน้าเองทุกอย่างค่ะ นะคะ
และส่วนค่าเดินทางสำหรับบางบ้านที่ไม่สามารถเดินทางได้
มาดูเช็คข้อมูลได้แจ้งองค์กรทำดีเราจะออกเงินให้ทุกบาททุกสตางค์
ในการเดินทางมาแจ้งความจับผู้ชายคนนี้ หรือสามารถแจ้งความในพื้นที่ของตัวเองได้นะคะ
ในจังหวัดของตัวเองได้แล้วทางตำรวจจะประสานงานให้ค่ะ
ตอนนี้เรียกว่าเป็นผู้ต้องหา เขามีครอบครัวอะไรไหม ค่ะ ไม่ทราบค่ะ
แต่เท่าที่ดูเขาก็ลอยไปลอยมา มีเป็นกระบวนการแน่นอนค่ะ
ในกรุ๊ปไลน์เขาเขาส่งรูปกันไปส่งรูปกันมาค่ะ เบื้องต้นพี่บุ๋มต้องการอยากจะทลาย
ค่ะ ถูกต้องเราไม่ต้องการคือบุ๋มเป็นคนในวงการบันเทิงอะ วงจรอุบาทนี้เลย
บุ๋มก็ดาราคนนึงนะ แล้วเราก็เราก็เป็นนางงามอะ
เราก็เดินแบบกับเด็กมาเยอะแยะมากมายหลายต่อหลายงานบุ๋มเจอเด็กเหล่านี้
มันไม่ผิดเลยนะคะที่พ่อแม่อยากจะให้ลูกเข้าวงการบันเทิง
มันไม่ผิดเลยที่เด็กหลายต่อหลายคนจะมีความฝันที่จะเป็นนางแบบเป็นนางงามหรือเป็นดาราใครสักคนหนึ่ง
มันไม่ผิดนะคะแต่มันผิดคนที่ทำชั่วต่างหาก
ดังนั้นเราต้องเอาเหลือพวกนี้ออกจากวงการบันเทิงให้หมดใครทำชั่วจะต้องโดนค่ะ
เอ่อณตอนนี้มีแค่ผู้ชายคนนี้ที่ทำแล้วส่งรูปไปในกลุ่ม
ฉันก็ต้องตามว่าในกลุ่มมีใครอีกบ้างเพราะรูปมันกระจายไปถึงไหน
ถึงบอกว่าพ่อแม่ค่ะอย่ากลัวแล้วค่ะเพราะลูกมันกระจายไปแล้วค่ะ
เอ่อมีเฉพาะน้องที่เป็นผู้หญิงค่ะณตอนนี้ ค่ะ แน่นอนว่าตอนนี้มันไม่ได้มีแค่คนเดียว
ตอนนี้คือมันจะมีสามารถสืบสาวราวเรื่องไปได้กลุ่มอื่นต่อ
บุ๋มต้องการจะไปถึงขั้นนั้นเลยไหมคะหรือว่าจะเอาเคสนี้ก่อน
จะเอาตัวให้ได้มากที่สุด ถ้าใครอยู่ในกระบวนการเราก็ต้องดึงออกมาให้ได้มากที่สุด
ไม่หยุดแค่นี้แน่นอนค่ะ ในฐานะหัวอกคนเป็นแม่
โห แค่นึกว่าถ้าเกิดกับลูกเรานะ
ไม่ตายดีหรอก จริง อันนี้มันคือการหากินจากความฝันของเด็ก อันเนี้ย
มันคือการสร้างแผลให้กับเด็กเลยนะคะ
เด็กหกขวบไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้เรื่องและยิ่งสิบขวบคุณต้องเห็นหน้าเด็กเขาอะ
ด้วย ดังนั้น บอกเลยว่าไม่ให้ออกจากคุกแน่นอน
ผู้ปกครองไหมแม่ว่า โมเดลลิ่งต้องเจอยังไงหรือว่าต้อง คือ
คือบุ๋มเองก็บอกไม่ถูกนะคะว่าโมเดลลิ่งไหนจะดีหรือไม่ดี
บุ๋มก็พูดไม่ได้ อันนี้ก็พูดตามตรง
ได้แต่บอกว่าทางที่ดีผู้ปกครองต้องประกบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หรือเปิดใจกับลูกเลยค่ะว่าจะยังไงลูกอยากทำไหม
ลองรับฟังลูกว่าลูกคุณเจออะไรมาบ้าง
เขาต้องกล้าที่จะเล่าให้กับพ่อแม่ได้ฟังแล้ว
บางทีพ่อแม่อาจจะผลักดันมากจนเกินไป
ลูกไม่กล้าที่จะเล่าความฝันของตัวเอง
สิ่งที่ตัวเองเจอผู้ชายคนนี้กระทำมา
ดังนั้นนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้นะคะว่า
มีคนดีก็ต้องมีคนชั่วหรือมีคนชั่วก็ยังมีคนดีแหละ
ดังนั้นเราก็ต้องดูแลกันดีนะคะยังไงก็ฝากเรื่องนี้ด้วยค่ะ